เกิดขึ้นช่วงค่ำที่ผ่านมาเป็นอุบัติเหตุ
รถมาพุ่งชนรถสามล้อคนพิการ
แล้วทำให้คุณลุงเสียชีวิตนะ
แต่ว่าข่าวนี้มันสะท้อนถึงความรักความผูกพัน

พอรู้ว่าพอรู้ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ
มันเฝ้าร่างเจ้านายไม่ห่างเลย
คือสุนัขอาจจะไม่รู้นะเจ้านายตายนะ

ไปจนถึงวัดเลยนะเหตุการณ์นี้ค่ะทางตำรวจที่สพด่านมะขามเตี้ย
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนเสียชีวิต
ที่บริเวณบ้านสวนงิ้วตำบลจระเข้เผือกนะคะที่จังหวัดกาญจนบุรี

ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่บนรถสามล้อคนพิการ
แล้วบนรถสามล้อคนพิการเนี่ยนะคะมีข้าวของเครื่องใช้เต็มไปหมดเลย
คนเสียชีวิตเนี่ยคือนายวิทยาเปี่ยมสกุลอายุหกสิบสามปีค่ะ
มีแผลที่ขาซ้ายหัวเข่าขวา

ถามคนในพื้นที่คนก็บอกว่าลุงวิทยาแกเป็นคนพิการ
แล้วอยู่กับสุนัขตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าเฉาก๊วย
ญาติของคุณลุงวิทยาก็อยู่ที่กรุงเทพกันหมด
ปกติลุงแกก็จะเดินทางใช้เส้นทางตรงนี้ประจำเลยค่ะ
ทีนี้ตอนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยคงจะใช้เส้นทางนี้กลับบ้าน
แล้วจุดตรงนี้มันมืดมันไม่มีไฟส่องสว่าง
รถที่เขาขับมาคงมองไม่เห็นแล้วก็พุ่งชนรถของคุณลุงค่ะ
ส่วนวงแดงที่เราวงให้คุณผู้ชมดูหลายรูปเนี่ยคุณผู้ชม
เป็นภาพสะท้อนความรักความผูกพันระหว่างสัตว์กับคนนะ
เพราะคือเจ้าเฉาก๊วยสุนัขพันธ์ไทยสีดำที่คุณลุงเลี้ยงเอาไว้เนี่ยนะ
ปรากฏว่าพอหลังจากเกิดอุบัติเหตุมาวนเวียนอยู่ไม่ห่างเลยค่ะ
ตอนที่ย้ายศพของลุงไปทำพิธีทางศาสนา
เฉาก๊วยก็ตามขึ้นรถไปด้วยไปนอนอยู่ข้างศพ
อันนี้บนรถนะดูสินอนอยู่แบบนี้ค่ะ
ถึงที่วัดแล้วเนี่ยนะก็ยังนอนรออยู่ข้างร่างของเจ้านายมัน
เป็นความรักความผูกพันจริงนะคะ
ทีนี้ถามว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรถอะไรมาชนคุณลุง
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นรถอะไรขับหนีไปแล้วด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตามภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อเอาตัวคนที่ขับรถชนมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ